ป้อมเขาลงพื้นที่ไปออกกำลังกายที่สวนลุมพินีตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วมีบรรดาแฟนคลับมาขอถ่ายรูปมันมีคำพูดจี๊ดใจนิดนึง เรียกลุงป้อม เรียกพี่แทนได้ไหมล่ะ ยังไงคะ นั่นไง
นี่ฮะเกาะขาเกาะแขนแล้วก็เนี่ยครับโอ้โหถ่ายรูปกันคือโอ้โหนัวกันสนุกเลยอะ
มาถ่ายรูปกับ เอฟ ซี นะครับลุงป้อมเนี่ยก็มาที่สวนลุมพินีตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
แล้วก็ไปซื้องาดำเจ้าเก่าเปิดมาเกือบห้าสิบปีแล้วรวมถึงซื้อแกงถุงด้วยครับ
พะแนงหมูไข่พะโล้แกงหน่อไม้ ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือ มีแกงส้มไหมคะ
ไม่ให้เรียกลุงป้อมแล้วนะให้เรียกพี่ป้อมวันนี้พี่ป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ไปที่สวนลุมพินีออกกำลังกายคือเดินคล่องมากนะครับ
ไม่ต้องมีใครพยุงหรือว่าประคองด้วยนะแข็งแรงฟิตเลย
ส่วนประชาธิปัตย์ครับคุณจุรินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพักครับ
แล้วก็สมาชิกไปเปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้งและศูนย์ประสานงานของพัก
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะฮะว่าที่ผู้สมัครเขตหลักสี่ครับ
นี่นะฮะน่าจะเป็นแห่งแรกของทุกพักด้วย
มีคนมาตะโกนให้กำลังใจบอกว่าอยากให้คุณจุรินเป็นนายกนี่นะฮะ

นี่นะครับก็มีความหวังว่าอยากจะเห็นประชาธิปัตย์ comeback
ตัดสลับไปที่ภูมิใจไทยครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลครับ
รองนายกนี่นะฮะรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
ไปช่วยว่าที่ผู้สมัครสสกทมของพรรคปราศัยย่อยศูนย์เยาวชนคลองเตยในกรุงเทพ
และพรุ่งนี้จะเปิดปลาสายย่อยอีกเขตอีกที่หนึ่งนะฮะเขตบ่อนไก่นะ
แถวย่านนั้นบริเวณนั้นนะครับก็บอกว่าลุยพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
หวังจะปักทงให้ได้โดยมีคุณพุทธิพงศ์ปุณการ
หัวหน้าทีมกทมเนี่ยมาร่วมเสริมทัพด้วยนะครับก็มั่นใจว่าคนกรุงเทพเห็นผลงานของพรรคแล้ว

แล้วผมเชื่อว่าผมกล้าพูดเต็มปากครับ ผมไม่ใช่หมอดูนะครับ แต่ให้พี่น้องเขียนติดข้างฝาไปเลยครับ
ว่านายอนุทินชาญวีรกูล ไม่ช้าไม่เร็วจากนี้ครับ เดี๋ยวได้เป็นนาย

วันนี้คุณอุ้งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

แล้วก็ทีมนะฮะลงพื้นที่ไปภูเก็ตก่อน
แล้วก็ไปต่อปลาใสที่พังงาอันนี้บรรยากาศปลาใสช่วงเย็น
ตัดภาพไปที่ภูเก็ตก่อนครับตอนที่ไปถึงเนี่ยก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วนอกจากนี้คุณอุ้งอิงก็ไปแวะเยี่ยมเยือนร้านค้าร้านขาย
ที่คุณทักษิณชินวัฒน์เนี่ยเคยมาเยี่ยมชมตั้งแต่สมัยเป็นรัฐบาล

จะเอาไปให้ลูกสาวแล้วก็จะเอาไปให้หลานนะครับ
ก็มีแฟนคลับมาร่วมให้กำลังใจกันเยอะเลยครับ
แต่ว่าบรรยากาศตอนที่ไปอยู่ร้านรวงต่างเดี๋ยวลองดูภาพนะฮะ

ไกด์บางคนก็บอกว่าโอ้โหมากันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย

แล้วก็ทำให้ลูกค้าเลือกซื้อของไม่สะดวก
ส่วนนี้คือบรรยากาศช่วงเย็นที่เวทีปราศัยที่พังงานะครับ
นี่นะฮะก็แหล่งใต้อ้อนชาวพังงา
บอกว่าเลือกเพื่อไทยทั้งเพเลยรักคนใต้หนัดเหนียน

แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่ากับตอนที่ลงพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็อีสานนะครับ